ผู้ชมว่ายังไงแต่หยุดแล้วล่ะเพราะว่าลุงตู่จัดให้แล้ว
เมื่อวานนะครับเห็นชอบในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
กรกฎาคมหยุดกันไปอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับนะครับให้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเป็นวันหยุดราชการ
เพิ่มเป็นกรณีพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ
ทำให้วันหยุดนะครับยาวต่อเนื่อง ยี่สิบแปด กรกฎาคมจนถึง สอง สิงหาคม หก วัน
ให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของประชาชน
และส่งเสริมผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวม
แน่นอนแน่นอนครับว่าคนที่ได้หยุดก็ยินดี
ส่วนคนไม่ได้หยุดก็ไม่ยินดีนะครับ
แต่ต่อให้นะเขาไม่หยุดผมว่าบางคนก็เหมาหยุด
ทำเองได้ไม่ต้องห่วงทำเองได้วันเดียวเนี่ย อะยี่สิบแปดยี่สิบแปด
วันเฉลิมรอสิบนะคะยี่สิบเก้า สามสิบเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วไงหนึ่งหนึ่ง
ตรงกับวันอาสาฬหะแล้วก็สองตรงกับวันเข้าพรรษา

แต่มาดูมุมนี้ไหมมุมนี้นะครับมาจากคุณหมอซึ่ง
เปิดเพจเฟซบุ๊คชื่อหมอหนุ่ม หมอหนุ่มออกมาโพสต์บอกไม่เห็นด้วย ครับ
ประกาศวันหยุดกระทันหันแบบนี้คุณหมออธิบายแบบนี้
ทำไมหยุดได้พักไม่ดีเหรอคุณหมอ
สรุปใจความได้ว่าการประกาศวันหยุดพิเศษแบบกระชั้นชิด
ทำให้หยุดยาวหกวันมันมีราคาที่ต้องจ่ายกับสิ่งนี้มากมาย
ไม่ใช่ตัวเงินแต่เป็นชีวิตของคนไข้และชีวิตคนทำงาน
ยังไงครับคุณหมอคนไข้โรคมะเร็งเนี่ยที่มีนัดผ่าตัด
ในช่วงเวลาที่ประกาศให้เป็นวันหยุดต้องเลื่อนการผ่าตัดออกไป
ทั้งนี้นัดผ่าตัดกันมาเป็นเดือนแล้วถ้าจะแทรกก็เสียระบบเท่านั้นไม่พอ
ยังกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน
เพราะแค่วันธรรมดานอกเวลาราชการก็มีคนไข้ที่ไม่ฉุกเฉิน
แต่มาฉุกเฉินมากพออยู่แล้วนะครับเมื่อเป็นวันหยุดคนไข้ที่ยาหมดนะครับ
ที่วันนัดตรงกับวันนั้นวันนัดวันนั้นพอดี ก็ไม่ได้เลื่อนนัด อืม
ก็ต้องมาที่ห้องฉุกเฉินส่วนคนที่หัวหมุนมากที่สุดคือคนที่โทรประสานงานเพื่อเลื่อนนัดคนไข้ครับ
แล้วคนไข้ก็ไม่ใช่น้อยคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือคนไข้อีกนั่นแหละ
ที่ต้องถูกเลื่อนผ่าตัดทำให้รักษาได้ช้าลงไปอีก
อย่าคิดแต่จะสั่งให้หยุดก็หยุดมันมีราคาที่ต้องจ่ายอีกมากมาย
อาจจะมากกว่าไอ้การกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณอีกด้วยเบิร์ตไม่ได้พูดนะฮะคุณหมอหนุ่มเขาพูด
คุณหมอยังโพสต์ต่ออีกว่าหลายโรงพยาบาลประกาศไม่หยุดเพราะกลัวจะกระทบผู้ป่วย
แล้วถ้าหยุดราชการบอกให้หยุดแต่โรงพยาบาลให้เจ้าหน้าที่มาทำงานแล้ว ใครจ่ายอะ
ใครจ่ายอะ อะก็ยังไงอะถ้างั้น เพราะเขาทำงานนอกเวลานะครับ โรงพยาบาลน่ะสิ อืม
แล้วขณะนี้แถลงข่าวออกมาอีกว่าให้หัวหน้าส่วนราชการสั่ง ไม่ให้หยุดได้
คุณหมอใช้คำว่าในในโพสต์อ้าวเฮ้ยแล้วไงต่อล่ะ
แล้วที่จัดการเลื่อนคนไข้เลื่อนผ่าตัดเลื่อนทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างไปแล้วนะ
ให้ตายเถอะเหมือนเรากำลังเล่นขายของสมัยเด็กเลย
เหมือนคุณประกาศวันหยุดออกมาเพื่อสร้างความขัดแย้งให้สังคมจริง
นี่เป็นหนึ่งความเห็นของวงการแพทย์ครับ
คือ ฟังถ้าโพสต์ของหมอหนุ่มคนนี้คือเขาไม่ได้ติดใจเรื่องการประกาศวันหยุดหลายคนค่ะ
แต่ติดใจ เรื่องการประกาศแบบกระชั้นชิดเกินไป อ่า ใช่
ก็คิดดูระยะเวลามันอีกเท่าไหร่วันจันทร์หน้าแล้วค่ะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองโฆษกรัฐบาลนี่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็มาอธิบายเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงประกาศแบบกระชั้นชิด

รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะ
ก็มีการแถลงเพราะว่าพอคอรมอลมีมติเมื่อวาน

จันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นวันหยุดราชการกรณีพิเศษ แล้วมันกระชั้นชิดไง
ดังนั้นรับรู้นะ รองโฆษกรับรู้กระแสในโจกระแสที่โจมตีในโซเชียลลองฟังหน่อยนะคะ
หลังจากที่มตินี้ได้เผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนแล้ว
มีข้อกังวลซึ่ง เป็นเสียงสะท้อนมาในโลกโซเชียลมีเดียอยู่นะคะ
ทั้งทั้งที่ก็ไม่ควรจะเป็นประเด็นในส่วนของทางราชการ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานราชการหรือว่าโรงเรียน
ก็เช่นเดียวกันค่ะให้พิจารณาตามภารกิจ ของหน่วยงานนั้น
นั้นอาจจะเกิดความเสียหายแก่ทางราชการ หรือกระทบต่อการบริหารประชาชน
ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีวันหยุดตรงนี้ก็ได้
พิจารณาตามความเหมาะสมเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง เดี๋ยวไอ้ยังไงนะจะหยุดไม่หยุดก็ได้ เออ แล้วแต่คุณดอมคือผมประกาศแล้วผมผมประกาศแล้ว เป็นวันหยุด พิเศษแต่ ผมก็บอกดอมว่า แล้วแต่ ดุล ดุลยพินิจของดอมนะกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เป็นวันหยุด ราชการ เพื่อเป็น กรณี พิเศษ หนึ่งวันนะคะนั่นก็จะทำให้หยุด ยาวเสาร์อาทิตย์ นี้ก็ จะ ยาวไป ห้าวัน ตั้งแต่พี่เบิร์ต
ไม่หยุดก็ได้ ตามความเหมาะสมไง เอาประชาชนเป็น ตัว ตั้งสาวยาว วันที่เสาร์ ที่ ยี่สิบหกกรกฎาคมและวันจันทร์ที่สอง สิงหาคมรวมทั้งสิ้น หก วันเลยนะคะ ครับตกลง คุณจะให้หยุดหรือไม่ให้หยุดอะ ฟังอีก เหตุผล หนึ่งไหมล่ะ เพราะ ว่าอยากรู้ว่าทำไมถึงมาประกาศแบบกระชั้นชิด อืมใช่ อ่าอ่าอ่า
ตอนแรกกะว่าครึ่งเดือนเออไม่ใช่ครึ่งเดือนสิครึ่งปีหลังอะ หกเดือนหลังเนี่ย จะให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้ามาพิจารณา ครับ อ่า
จะให้คอรมอ ชุดใหม่ แต่ ว่าทุก วันนี้ ยัง จัดตั้ง รัฐบาล ไม่ได้ ไง มากมายใน โลกโซเชียลมีเดียอยู่นะคะทั้งๆที่ก็ไม่เคย
มันผิดที่ไม่มีรัฐบาลหยุดไม่หยุดเนี่ย
ก็คอรมอชุดรักษาการก็เลยต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ประกาศตามความเหมาะสม
พี่เบิร์ตปกติพอต้นปีปุ๊บเราจะรู้เลยใช่ไหมว่าปีนึงเราจะได้หยุดราชการกี่วัน

แต่อันนี้ที่เพิ่งมาพิจารณาตอนหลังเพราะว่าทีแรกอะ
มันก็อดตั้งข้อสังเกตไม่ได้ว่าที่ประกาศกระชั้นขนาดนี้เนี่ย
จะเกี่ยวข้องอะไรกับทางการเมืองหรือ เปล่า ไม่ เอานะดอม
ก็หวัง ว่าจะไม่เกี่ยว เอ ถามว่ากระทบไหมพี่เบิร์ตกระทบไหม
ถ้าเกิดวันโหวตนายกของเราวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะ

แล้วไหนจะต้องรอดูการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญด้วย
ว่าจะรับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่า

แล้วไหนจะเรื่องการยืดระยะการตั้งรัฐบาล
การเลือกนายกไปอีกสิบเดือน
เพื่อรอให้สวหมดอำนาจในการเลือกนายก
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแสดงความเห็นมาหน่อย
แต่นักข่าวเนี่ยไปดักถามพลเอกประยุจันทร์โอชาหลัง

ก็ทำหน้าที่คอรมอรักษาการไป

นี่โปรดิวเซอร์กับน้องตัดต่อ

จนขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า

คือเมื่อสักครู่ท่านพลเอกประยุทธ์ก็บอก

ก็อย่างที่นักข่าวถามว่า
ถ้าให้รอไปอีกสิบเดือนเนี่ย

แล้วก็ตอบกันเองก็ได้มั้งประมาณนี้แหละคุณผู้ชมฮะ

ท่านอยากจะฝากอะไรไปถึงบรรดาพรรคการเมือง

ขอทำหน้าที่รักษาการให้ดีที่สุด
แล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีครับ

ไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้

แล้วค่อยมาจัดตั้งรัฐบาลเพราะประชาชน
และประเทศรอไม่ได้ หากทำแบบนี้มองว่าเป็นการคิดทำเพื่อตนเองเท่านั้นครับคุณผู้ชม ผมกังวล